ใครมีเครื่องคิดเลขหรือว่าใคร

มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปจอดรถที่ห้างแห่งหนึ่ง
ย่านบางกะปิคือเขาจะไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อน
เขาบอกว่ามันไม่มีที่จอดรถก็แม้จะไปจอดข้างถนนก็กลัวผิดกฎจราจร
กลัวโดนล็อกล้อก็เลยตัดสินใจเอาล่ะยอมจ่ายเงิน
รู้แล้วแหละว่าห้างเนี่ยคิดเงินแพงตัดสินใจไปจอดรถในห้าง
เธอก็เลยจอดรถแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ต
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเขาไปกับเพื่อนใช่ไหม
หารกันได้ต่อให้แพงก็หารกันได้ค่ะ
ขอแค่ให้รถปลอดภัยมีที่จอดก็พอ
ดีกว่าไปแลกกับรถโดนขูดขีดแล้วก็โดนล็อกล้อเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้มันเป็นประเด็นก็เพราะว่าเธอเนี่ยถ้าเกิดว่านับเวลารวมเบ็ดเสร็จที่เธอ
นำรถเข้าไปจอดจนกระทั่งเอารถออกมาเนี่ยนะคะ
เธอเอารถเข้าไปจอดนับเวลาแล้วดิฉันก็นับถูกนะ
คือตั้งแต่ประมาณสามทุ่มถึงตีหนึ่ง สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ก็ประมาณสี่ชั่วโมงใน ป้ายเนี่ย มัน เขียนว่า ชั่วโมงละ ห้าสิบ บาทใช่อยู่ ค่ะ ก็ คือ สองร้อย
ห้า สี่ ยี่สิบ คูณเลขก็เป็น สองร้อย ถูกไหมคะ
คุณสุภาราถูกไหม เออสองร้อย ถูกค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอไปจ่ายตังค์แบบนี้เนี่ยตอนจ่ายตังค์คนเก็บเงินเนี่ย
เขาคิดห้าร้อยเอ้าส่วนต่างสามร้อยมาจากไหนช่วยหน่อย
สำหรับส่วนต่างเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาอธิบายแบบนี้สี่ชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาอัน นี้ฟรี ฟรี ค่ะชั่วโมงแรกฟรี
ฟรีก่อนนะ ยี่สิบสอง นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา
ยี่สิบสามนาฬิกาขออภัยนะยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม

และห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนอีกห้าสิบบาท
อันนี้หนึ่งร้อยแล้วทดไว้ค่ะ ทดไว้นะหนึ่งร้อย
ทีนี้นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่คุณคนนี้
จอดเกินเวลาข้ามวัน
ข้ามวันคำว่าข้ามวันคือหลังจากเที่ยงคืนไป
ปรับสองร้อยอันนี้คือค่าปรับ
บวกสองร้อยค่ะไม่เกี่ยวกับค่าจอดนะ

ทีนี้ค่าจอดต่างหากค่าจอดต่างหากคือ
นับใหม่เลยเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง

แต่ทีนี้ออกตีหนึ่งเท่าไหร่นะตีหนึ่งเก้านาที

เศษเก้านาทีนี่คิดหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณ

เข้าใจแล้วค่ะแต่ทีนี้เธอบอกว่า

ป้ายที่คุณบอกเนี่ยก็มันไม่เคลียร์นี่คะ

ในแง่ของกฎหมายป้ายมันไม่เคลียร์แบบนี้เนี่ย

เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราจอดรถเนี่ย

ชั่วโมงละเท่าไหร่เราจะเข้าใจง่ายกว่า

ค่าอะไรต่างปัดเศษ

ที่มันยิบย่อยลงไปบางทีเราคิดไม่ทันนะคุณ

หลังจากที่เกิดเรื่องผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ติดต่อไปที่เจ้าของคลิปนะ

เข้าใจแล้วตอนนี้ได้รับการชี้แจง

เธอบอกเธอเข้าใจเธอไม่ได้ติดใจเรื่องของ

ป้ายช่วยทำให้มีลักษณะชัดเจนหน่อยได้ไหม

ดีกว่าจะเกิดกรณีพิพาทแบบนี้ค่ะ

ยังเล็กเลยนะคุณเห็นไหม

ถ้าเกิดว่าไปห้างนี้นะวันหลังขออนุญาตแนะนำ

เกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้ อ่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่นำมาฝากแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนของสัง

โอ้โหจ่ายแบงค์แดงเลยห้าใบค่ะ

เดี๋ยวค่อยมาคิดกันทีหลังสรุปแล้วตอนนี้
ห้างชี้แจงมาแล้วเรียบร้อย